ความคืบหน้าแก๊งเงินกู้นะคะ
ที่ถูกตำรวจสันติบาลอุดรธานี

สันติบาลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

มีคำสั่งถูกย้ายแล้วในเป๋า

แจ้งความหลังจากถูกชายชะกัน
เป็นตำรวจสันติบาลจังหวัดอุดรธานี

กู้ยืมเงินโดยเรียกดอกเบี้ย

บอกว่าเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมา

ควบคุมตัวกลุ่มปล่อยเงินกู้ แปด คน

แต่พวกเขามีเงินให้เพียงห้าแสนตำรวจ
ก็เลยควบคุมตัวไปดำเนินคดี

เมื่อคืนนี้นะคะในเป๋าบอกว่า
ตำรวจส่งตัวของเขาสองคนเนี่ย
ไปดำเนินคดีกับสพเมืองอุดรธานี

คาดว่าชุดจับกลุ่มเก็บเอาไว้ค่ะ
นายเขารอนานแต่

เขาจะจับส่ง แล้วเพื่อ
ผมก็บอกว่าหาสุดได้จริงได้แค่ห้าแสน
เขาเรียกมาเท่าไหร่ เรียกมาล้านครับ คือเขาเขาอ้างว่าค่า หาเงินให้เขาได้เขาจะไม่จับพวกเราเหรอ ปล่อยทุกคน ใช่ครับเขาจะปล่อย
นายเป๋าบอกด้วยว่าที่มาแจ้งความ
เพราะว่าเขาอยากได้เงินห้าแสนคืนค่ะ

ฐานความผิดปล่อยเงินกู้ผิดกฎหมาย

เขาเพิ่งทำมาได้สองเดือนค่ะ

ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้นะคะ
เป็นระดับรองสารวัตรหนึ่งนายชั้นประทวนอีกหกนาย
ซึ่งล่าสุดมีคำสั่งย้ายให้ไปช่วยราชการแล้ว

เป็นเรื่องใหญ่นะสะเทือนวงการศรีกากีอีกแล้วนะฮะ